เดี๋ยวมิ้วขออีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของเด็ก

ปกป้องอายุสิบสี่ปี
ที่จังหวัดนครราชศรีมา
น้องต้องช่วยเหลือดูแลคุณยายค่ะ

ปกป้องวงรักษาอายุสิบสี่นะคะอยู่ที่บ้านห้วยเตยพัฒนาตำบลสะตะเคียน
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา น้องยอดกระตันยูจริงๆ
น้องรับภาระที่หนักมากค่ะ หาเงินดูแลคุณพ่อ
คุณพ่อมีปัญหาเรื่องสายตา ดูแลคุณยายคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
น้องแทบไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตวัยเด็กเที่ยวเล่นสนุกสนานเหมือนกับเด็กในวัยเดียวกัน
อย่างวันเด็กอย่างนี้ น้องก็ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นไม่ได้ไป สนุกสนานอะไรกับใครเขาอืม ครับ
ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านนะคะชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าน้องปกป้องเนี่ย
ต้องออกมารับจ้างหาเงินตั้งแต่ตอนจบป หก เพราะเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยค่ะ
เราก็เลยไปคุยกับน้องปกป้องน้องเล่าให้ฟังนะคะว่าวันนึงน้องต้องทำอะไรบ้าง
ตื่นตีห้าทุกวันก็ทำกิจวัตรประจำวันอะไรไปจากนั้นก็ไปรับจ้างแบกข้าวสารที่โรงสี
ได้ค่าจ้างนิดๆหน่อยๆร้อยสองร้อย ช่วงสายไปรับจ้างที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
รายได้เท่าไหร่ไม่รู้ก็แล้วแต่ที่ร้านเขาจะให้
ตอนเย็นไปค่ายมวยเพื่อฝึกซ้อมมวยเพราะอยากจะขึ้นเวทีชกมวยหาเงิน
เราก็ถามว่าอุ๊ยแล้ววันเด็กแบบนี้อยากจะได้อะไรไหมอยากไปเที่ยวไหนไหมน้องบอกไม่อยากไปเที่ยวไหน
ขอทำงานหาเงินเป็นเสาหลักของครอบครัวเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวดีกว่า
เรียนเลย ไปทำอะไรเด็ก ทำงาน ไป ตอนเช้าไปเบรกเขาตอนเย็นมาเราไปช่วยเขาส่งรถแล้วตอนเย็นไปส่งมา เราอยากไปเที่ยวไหม
โอ้โหคือถามปุ๊บว่าอยากไปเที่ยวไหนไหม
น้องสายหัวทันทีตอบทันทีเลยว่าไม่อยากไป
คือไม่ต้องคิดเลยน้องบอกไม่อยากไปเที่ยว
อยากทำงานหาเงินดูแลครอบครัว

ก็เล่าให้ฟังว่าน้องมาซื้อข้าวสารที่โรงศรีกับยาย
ตอนนั้นน่าจะอยู่แค่ปห้าเห็นว่าน้องเป็นเด็กดี
ขยันแข็งแรงแล้วน้องอยากจะหารายได้เสริม
น้องอยากจะมาช่วยทำงานก็ให้น้องมาช่วย
อยากจะให้น้องมีรายได้ไปดูแลครอบครัว
ขยันมากทำงานดีมากเป็นเด็กกระตันยูมาก
ทางเจ้าของโรงศรีก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดนะคะ
คนในหมู่บ้านคนในชุมชนก็คอยเมตตาชื่นชม
แล้วก็ช่วยเหลือกันตามกำลังค่ะใครมีอะไรก็ช่วยเหลือครอบครัวนี้กันไป
นิสัยดีขยันมา มาตีห้า มาเอาเข่าขึ้นรถ ตั้งแต่อยู่ปห้า ตั้งแต่ ตั้งแต่เรียนประถมใช่ไหม ตั้งแต่โกน ที่นั่นเลย
ทำเรื่องนั้น ตั้งแต่ย่ายังไม่ป่วยเนี่ย แล้วก็ช่วยงานมาตลอดเลย
ผมก็หันมาช่วยตลอด น้องกตัญญูนะคะและเสียสละมากจริงๆ ครับ
น้องลาออกจากโรงเรียนนะคะคุณผู้ชม

ใช่แล้วก็ต้องออกมาเพื่อที่จะทำงานหาเงินดูแลครอบครัว
คนเดียวเลยที่จะสามารถดูแลคุณพ่อดูแลคุณยายที่ป่วยติดเตียงได้
ทีมข่าวของเราขอเป็นกำลังใจให้น้องปกป้อง
แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่

อยากให้น้องกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา
ภาครัฐดูแลให้น้องได้เรียนหนังสือค่ะ
น้องจะได้เรียนสูงแล้วก็ได้หางานทำในอนาคตด้วย

คือจะเห็นเลยว่าเด็กมีมากมายมากนะในทุกวันนี้นะฮะ
แต่ละคนก็จะมีวันเด็กในแต่ละปีที่แตกต่างกัน